น้องเพลงชนธิดาลูกไม้ใต้ต้นของมาดามตู่กับคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์ค่ะ
มีการโพสต์ภาพร่วมเฟรมกันของครอบครัวสุดอบอุ่นเลย
บอกได้คำเดียวว่าแฟนคลับเห็นนี่กดไลค์กันแบบรัวเลยจ้า
เป็นภาพประทับใจที่ทำให้แฟนคลับได้ยิ้มกันอีกครั้ง
เมื่อเพลงชนธิดาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
ด้วยรูปครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา
คุณแม่ดีว่าตูนันทิดาคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์และคุณยาย
มาร่วมฉลองวันเกิดล่วงหน้าอายุ ยี่สิบสอง ปีให้กับเธอ
ก่อนจะถึงวันครบรอบวันเกิดจริงในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
โดยภาพครอบครัวสี่คนที่ประกอบด้วย
คุณแม่ตู่คุณพ่อเอ๋คุณยายและตัวเธอ
เฟรมชื่นมื้นสีหน้าเปี่ยมด้วยความสุข

พร้อมกันนี้เหล่าฟอลลอเวอร์ยังเข้ามาอวยพรวันเกิดล่วงหน้า
พร้อมชื่นชมความรักที่ยังแข็งแรงของครอบครัวเป็นจำนวนมาก